คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
คือที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยมีคนเขาแจ้งเตือนภัยกัน

คือแม่มีคนเนี่ยมากรีดเบาะรถจักรยานยนต์
ไล่กรีดเบาะเขาเนี่ยอันนั้นไม่เท่าไหร่ฮะ
กรีดเบาะรถจักรยานยนต์เขาเสร็จแล้วเนี่ย
เหมือนกับไปทำไม่ดีไม่ร้ายไปสำเร็จความไคร้กับเบาะรถจักรยานยนต์

อ่านี่กล้องวงจรปิดที่แถวแถวข้างหอพักแห่งหนึ่งในซอยซีไซต์ตะบนแสนสุข

ผู้ชายรูปร่างทวมคนนี้เป็นจุดจอดรถจักรยานยนต์นะครับ
คือทางเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่เขาจอดแถวนี้เข้ามาเห็นรถเขาถูกกรีดเบาะนะฮะ

รถถูกกรีดเบาะมันก็เสียหายอยู่แล้วนะครับ
พอมาเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหทุกผู้ชมครับ
มันมีลักษณะแบบนี้ด้วยก็เลยต้องแจ้งเตือนภัยกัน

แต่ถ้าเกิดว่าจับไม่ได้หรือว่าไป
ถ้ามีอาการทางจิตก็ต้องไปบอกญาติญาติให้เขาดูแลใช่ไหม
เดี๋ยวไปก่อเหตุหนักขึ้นวันนี้จะทำยังไงนะครับ
นักศึกษาแถวนี้ผู้หญิงก็เยอะด้วยหอพักก็เยอะนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ซอยซีไซส์นะครับในพื้นที่แสนศุกร์นะครับ

จักรยานยนต์ก็จอดกันไว้เยอะนะครับ
คุยกับวินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
คือเห็นภาพแล้วเขาบอกโอ้โหเห็นอย่างนี้เขาบอกไม่ไหวเลยฮะ
มันทั้งน่ากลัวแล้วก็อันตรายนะครับ
นักศึกษาในพื้นที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้บอกไม่ปลอดภัยเหมือนกัน
กลัวเหมือนกัน แล้วก็เป็นห่วงแทนเพื่อนผู้หญิงด้วย
อยากให้ทางตำรวจจับกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ขณะเดียวกันชาวบ้านแถวนั้นนะครับที่พักอยู่แถวนั้น
เห็นภาพเห็นคลิปแล้วบอกนี่มันภัยสังคมชัด
คือถ้าเกิดไม่จับหรือว่าไม่เอามารักษากันให้ถูกต้องเนี่ย
เกิดมีคนโดนก่อเหตุทำไม่ ดีมีร้าย ขึ้นไป ถูก ล่วงละเมิดในกรณีเช่นนี้เป็น ภัยต่
ถูก อนาจารย์ถูก ข่มขืน เนี่ยจะทำยังไง สังคมไม่ ว่าจะ ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือทุกเพศทุกวัย ว่าไม่ค่อยปลอดภัยอะครับสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในอาคารนะครับอยากจะเตือนถ้าถ้าสมมติมีใครเห็นเหตุการณ์ก็ เข้าไปช่วยไปบอกยามอย่างนี้ก็ได้ครับ คนเราสามารถสำเร็จความใคร่ได้นะคะ แต่คุณไม่สามารถมาทำอย่างนี้ได้กับยานพาหนะของคนอื่น หรือในสถานที่
ที่มันโจ่งแจ้งขนาดนี้ ถ้าคุณต้องการที่จะสำเร็จความใคร่
ห้องน้ำมีค่ะทำได้ในที่ลับทำได้ค่ะแต่
ในลักษณะแบบนี้มันเป็นการเป็นภัยต่อคนอื่นจริงๆค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ชนบุรีนะครับถามความคืบ
หน้าเรื่องนี้ไปยังสพแสนศุกร์เจ้าของพื้นที่นะครับ
ทางสพแสนศุกร์บอกว่าไอ้เคสลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็เคยมีนะฮะ
แล้วตำรวจก็จับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้ว
แต่ว่าเคสล่าสุดตามในคลิปเนี่ยยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้เสียหายมาแจ้งความหน่อย
นะเรื่องทรัพย์สินเสียหายเนี่ยนะฮะ
เขาจะได้ต่อเนื่องขยายผลไปถึงการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
แล้วถ้าเกิดมีอาการทางจิตอะไรต่างจริงเนี่ย
จะได้แจ้งญาติให้เขามาดูแลรักษากันต่อไป ค่ะ